ท่านผู้ชมครับสองสามีภรรยาที่ขับรถกระบะแล้วก็ลากศพของคุณตาทองสุขสวาส
อายุแปดสิบห้าปีไปไกลกว่าสี่สิบกิโลเมตรจากหนองบัวลำพูไปถึงอุดรธานีเนี่ย
ค่ะมาพบตำรวจแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
คุณตาทองวัยแปดสิบห้าเนี่ยเขาป่วยเป็นอันไซเมอร์แล้วก็โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย
บ้านอยู่ติดถนนฮะแถวหนองบุรมภูไม่รู้ว่าคลานมาที่ถนนได้ยังไง
ค่ะเนี่ยนะฮะคุณตาอาจจะไม่รู้ตัวหรือยังไงก็แล้วแต่กลางดึกอ่า
ตอนเช้าลูกชายก็พยายามหามารู้ทีก็คือเป็นศพเสียชีวิตแล้ว
คาดว่าจะถูกรถชนที่ถนนเนี่ยแต่ไม่รู้รถคันไหนชนนะนะ
แต่เอาเป็นว่ารถกระบะของสองสามีภรรยาที่ขับผ่านมาเนี่ยลากศพไปติดท้ายท้องรถ
ไปถึงตลาดเมืองทองเจริญศรีที่อุดรธานีสี่สิบกิโลเมตร
คนแถวนั้นก็เห็นกล้องวงจรปิดก็เห็นมีลงมาดูกัน
ฝ่ายเมียลงมาดูอ่าแล้วก็เดินหนีหายไปฝ่ายผัวอ่า
พยายามขับสะบัดสะบัดยังไงก็ไม่ออกแล้วก็ลงมาแล้วก็เหมือนกับดึงดึงดึง
แล้วก็ขับรถหนีหายกันไปเลย หายไปสองวันนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังเหตุผลเขาดูว่าฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นอย่างไร ค่ะ
สองสามีภรรยาที่ขับรถกระบะคันนี้ชื่อนายปรีชามหาวงอายุสี่สิบหก
กับนางบุตธามหาวงอายุสี่สิบแปดเป็นชาวอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ
วันนี้นำรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนหมายเลขทะเบียนตามที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเลย
มาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ โดยมาพบตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี
บอกว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายปรีชา
ฝ่ายสามีที่เป็นคนขับรถบอกกับตำรวจว่าวันเกิดเหตุ
เขาไปซื้อแก้วมังกรมาหนึ่งตันนะราคาห้าพันบาทก็บรรทุกมาเต็มคันรถ
ซื้อมาจากชาวสวนที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยเพื่อจะเอาไปขายตลาดเมืองทองเจริญศรีที่อุดรธานีนั่นแหละนะครับ
เขาก็ขับรถมาจากเทือกเขาภูพานน้อยมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดรธานี
คืนนั้นเขาบอกว่าเขาขับมาความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอืม
ขับเท่านี้จริงจริงเพราะว่าฝนมันตกตกหนักด้วยค่ะ
ขับรถมาถึงบริเวณ จังหวัดหนองบัวลำพูแถวแถวตะมนต์โนนทันนะฮะ
อีกสี่สิบกิโลจะถึงตลาดก็ผ่านหน้าบ้านของคุณตาทองผู้ตาย
เขารู้สึกเหมือนรถเหยียบอะไรบางอย่าง คิดว่าเหยียบซากสุนัข อืม
คงเป็นสุนัขถูกรถทับตายกลางถนนก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็ขับไปจนถึงตลาดเมืองทองเจริญศรีที่อุดรธานีภรรยาลงมาจากรถ
แล้วก็ชี้บอกว่าอ้าวนั่นซากสุนัขติดอยู่ใต้ท้องรถอะ
ย้ายรถไปจอดที่อื่นเร็วภรรยาเขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
ตามภาพวงจรปิดที่เห็นภรรยาเดินไปเนี่ยคือเดินไปเข้าห้องน้ำ
แล้วไปซื้อถุงพลาสติกจะเอามาใส่แก้วมังกรให้กับลูกค้า ค่ะ
นายปรีชาก็ก้มลงมาดูใต้ท้องรถ ทีเนี้ยตอนที่ก้มมาดูเนี่ย
มันเห็นลักษณะเป็นเหมือนกับมือกับเท้าคนโผล่ออกมา
เขาบอกเขาตกใจเขาคิดว่าผีหลอกอ้าวเออ
ทีแรกคิดว่าหมาไงค่ะพอเห็นมือกับเท้าเหมือนมือเท้าคน
เขาคิดว่าผีหลอกเขาตั้งสติได้เขาขับรถเดินหน้าถอยหลังหลายครั้ง
จนศพเนี่ยหลุดออกมาแต่ทีนี้เขาบอกว่า
เขาก็เลยไปขายอยู่สองวัน แต่ศพคนทั้งคนอยู่ใต้ท้องรถ

แต่เขาต้องเอาไปขายไม่งั้นมันมันเน่ามันเสียหมด
แล้วแม่ค้าที่ตลาดบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาขับรถเดินหน้าถอยหลังแล้วศพหลุดนะ
เขาออกมาดึงศพออกมาจากใต้ท้องรถนะ

เขาบอกเขาไปขายสองวันพอแก้วมังกรหมด
แล้วเขาถึงมาปรึกษากับตำรวจสพนสัง
แล้วก็มาพบพนักงานสอบสวนที่สพเมืองอุดรธานีเจ้าของท้องที่
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้หนี
แต่ที่เขาไปเนี่ยคือเขาต้องไปขายแก้วมังกรให้หมดก่อน
เป็นหยังครับ ที่แรกก็คิดว่าเป็นหมาเป็นกระดาษไปสั้นแหละครับก็บ่ได้สนใจเพราะว่ามันเป็นมุมมืด บัดเบิ่งกันครับอีกทีเรามันมันมันคือมือคนนี่แหละครับ แต่ว่ารู้จักว่าผีมาน้ำครับ ครับคิดว่าผีหลอก ครับ อืมคิดว่าผีหลอก วันนี้ตกใจว่าตอนที่เขาเอาแล้วกลับไปบ้าน โอ้ยตกใจสุดๆเลยครับ
แต่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะว่าจริงแล้วเนี่ย
เบื้องต้นคาดว่ารถที่ชนคุณตาทองวัยแปดสิบห้าปีไม่ใช่รถคันนี้นะคะ
รถคันของสองสามีภรรยาเนี่ยแค่มาชนซ้ำแล้วลากศพไป
แต่ก่อนหน้านี้มันมีรถอีกคันหนึ่งที่มาชน

เมื่อวานนี้ค่ะนางสาวจิราภาสนิทวงชัยอายุห้าสิบปี
ชาวอุดรธานีพร้อมญาติญาติและเจ้าหน้าที่บริษัทประกันภัยรถยนต์
ไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองหนองบัวลำพูค่ะ
ที่เขาไปเนี่ยเขาบอกว่าเพราะเห็นแผ่นป้ายทะเบียนรถของเขา
ที่มันหลุดหายไปในคืนเกิดเหตุอะอืมแผ่นป้ายทะเบียนรถของเขาเนี่ย
ญาติของคุณตาทองผู้เสียชีวิตนะคะเอาไปวางไว้ข้างโรงศพของคุณตา
ซึ่งนี่ไม่ใช่รถของนายปรีชาที่ลากไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นรถของนางสาวจิราภา
เธอก็เลยไปพบกับตำรวจแล้วเธอก็บอกตำรวจว่าตีสองคืนวันเกิดเหตุ
ขับรถจากบ้านญาติที่หนองบัวลำพูเพื่อกลับบ้านที่อุดรธานีขับคนเดียว
ใช้เส้นทางทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งศูนย์หนองบัวลำพูอุดรธานีแล้วตอนนั้นฝนตกหนักมาก
พอมาถึงช่วงบ้านโนนทันตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
มุ่งหน้าอำเภอหนองวัวซออุดรธานีเขาก็รู้สึกนะ ว่าเหมือนเขาชนอะไรบางอย่าง

กลับไปดูไหม ก็เลยบอกแฟนว่าอย่างนี้ก็เลยพากลับออกมาแล้วก็โทร
พี่สะพ้ายแล้วก็โทรหาน้องชายว่าออกมาดูหน่อย
ว่ามีอะไรไหม ไปดูที่ไหนครับ ดูที่เอ่อแถวแถวตามทาง

แล้วทีนี้ พอ พอกลับมาดูก็ให้พี่สไป
ชนอะไรก็ไม่รู้ก็เลยไปเลยแต่ที่แน่แน่คือป้ายทะเบียนรถ

ศพคุณตาทองวันนี้ชาปนกิจศพแล้วนะฮะ ลูกชายบอกว่าที่คลานไป ค่ะ
ก็เพราะว่าพ่อเป็นอันไซเมอร์แต่ทีนี้แม่เสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อน
ลูกไม่กล้าบอกว่าแม่เสียชีวิตแล้วคาดว่าพ่อเนี่ยคงจะคิดถึงแม่
แล้วคืนนั้นคงจะคลานออกไปจากบ้านเพื่อตามหาแม่ แล้วก็ถูกรถชนเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปไล่กันต่อแล้วทีนี้เขาก็มีรถสองคัน
ใช่ คันหนึ่งชนคันหนึ่งลากศพ ใครจะผิดมากผิดน้อยผิดถูกอะไรยังไง
เดี๋ยวก็ไปสืบสวนสอบสวนขยายผลกันต่อ นะคะ